เอาละค่ะไปต่อกันที่เรื่องราวดราม่ากันบ้าง
ว่าไปวงการบันเทิงเนี่ยดราม่าก็เยอะแล้ว
วงการนางงามก็มีเหมือนกันคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยสดร้อนเลยนะคะ
ลงจากเวทีมาปุ๊บจริงเขาบอกว่าดราม่าตั้งแต่อยู่บนเวทีแล้ว
สำหรับจังหวะที่กำลังจะประกาศว่าใครได้ที่หนึ่งเนี่ย
ที่หนึ่งกับที่สองกำลังยืนจับมือกันอยู่ตอนนี้ยังไม่รู้นะ
ขวามือเนี่ยเป็นน้องโบนัสซ้ายมือเนี่ยเป็นน้องอะไรนะ
อ๋อมแอ๋มนั่นเองนะคะระหว่างที่จะประกาศเนี่ย
คือลุ้นระทึกกันมากคุณผู้ชมแล้วพอประกาศปุ๊บ
ก็เลยปาดน้ำตาให้เพื่อนนิดนึงอ่า นี่ช็ อตนี้เห็นไหม คือจะปาดน้ำตาให้เพื่อนเห็นเพื่อนน้ำตาไหลแต่สาวโบนัสกลับเบี่ยงหน้าหนีแถมผลักมือออมแอมออกอีกด้วย ก็เลย กลายเป็นประเด็นขึ้นมาว่าเออสองคนนี้เกาเหลากันหรือเปล่านะคะต้องบอกเลยนะคะว่าโบนัสเนี่ยเธอบอกว่าไม่รู้นี่ นี่ ไง นี่ไง อ๋อ
เลยนะคะคุณพี่ขาว่ามีเรื่องแบบว่าเธอดราม่ากับเพื่อนเพราะว่าจริงๆแล้วนะโมเมนต์นั้นก็ตื่นเต้นกันทั้งคู่แล้วรู้สึกว่าแบบมีกงมีกล้องจับอยู่เนาะแล้วเธอเองก็พยายามกลั้นน้ำตาอยู่ไม่ได้ไม่ได้เกาเหลาอะไรกันเลยนะคุณผู้ชม

มีประเด็นดราม่าขึ้นมาทำให้หลายคนเข้าใจผิด
ส่วนตัวเธอเองเนี่ยสนิทกันกับน้องอ๋อมแอ๋ม
แล้วก็เพื่อนนางงามทั้งสิบสี่คนเป็นอย่างดีค่ะ
ขอเพียงแค่เธอแล้วก็เพื่อนเข้าใจกันก็
เอาไปฟังเสียงน้องเขาหน่อยนะคะ
ก็แอบตกใจนิดนึงค่ะเพราะว่าเป็นข่าวได้ไง
ถ้าเป็นคนดูจากคลิปตั้งแต่ตอนก่อนประกาศ

แล้วก็พอใกล้กำลังจะประกาศแล้ว
แล้วตอนนั้นก็บอกประมาณแบบพอแล้วนะใกล้กำลังจะประกาศแล้วอะไรอย่างนี้
ก็เลยไม่มีอะไรเลยค่ะนะ

เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะบังคับใครได้ให้รู้สึกแบบเรา
เพราะเขาเห็นภายนอกเขาก็วิจารณ์กันอย่างนู้นอย่างนี้
แต่เราก็เข้าใจในตัวของเราว่าเราทำอะไรเราก็รู้อยู่แก่ใจค่ะ
คือการที่มองเห็นภายนอกแบบนั้นปัดมือแบบนั้นอะไรอย่างนี้
เขาอาจจะคิดในแง่ลบได้แต่ว่าเราเองกับน้องก็ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วค่ะ
ก็สอดคล้องกันนะคะกับน้องอ๋อมแอ๋มชวรยา
ที่ยืนยันว่ารักแล้วก็สนิทสนมกับโบนัสตั้งแต่เข้าประกวดเหมือนกัน
และก่อนที่จะมาให้สัมภาษณ์เนี่ยทั้งคู่ก็เคลียร์ปมดราม่าผ่านเฟซบุ๊กไลฟ์
คือจบประเด็นดราม่าฟังน้องอ๋อมแอมด้วยค่ะ
คอนเฟิร์มค่ะว่าสนิทกันสนิทกันเป็นแบบพี่น้องค่ะ
เราทั้ง สิบสี่ คนสนิทกันรักกัน ไม่มีการทะเลาะกัน ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น
ก็อาจจะเป็นท่าทางที่แบบเออหนูไปปาดแล้วพี่โบนัสเขาจับออกอะไรอย่างนี้
แต่คือหนูก็ไม่ได้ซีเรียสนะคือพวกหนูไม่ได้คิดอะไรเลย
ไม่ได้คิดว่าจะแบบจะมีอะไรเกิดขึ้น
แล้วแบบตอนนั้นคือทุกคนแบบตื่นเต้นนะพี่ยืนอยู่สองคนคือ
สิ่งที่ตื่นเต้นมากที่สุดก็คือว่าเออลุ้นว่าใครจะได้แค่นั้น
คือเมื่อวานเราไลฟ์ไปแล้วมีแฟนคลับเขาเข้ามาถามว่า
ไหนลองชี้แจงหน่อยซิว่าเป็นยังไงกัน
หนูก็บอกหนูกับพี่คนนั้นไม่ได้เป็นอะไรค่ะ
ก็นั่งคุยกันนั่งอยู่ข้างกันปกติ
เคลียร์ชัดนะคะคือไม่ได้ดราม่ากันทั้งคู่

เห็นไหมอันนี้เกาเหลาของจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ฉันแอบมันนิดนึงตั้งแต่เรียลิตี้แล้ว

พานปวดหัวแทนกรรมการไม่รู้จะเลือกใครดีตอบดีทุกคน